รอดูท่าทีกันต่อไป ในขณะที่ท่าทีแปดพรรคร่วมยังไม่ชัดเจน
ยังไม่ได้คุยยังไม่ได้หารือและยังไม่มีข้อมติอะไรออกมาเลยว่า
กรกฎาคมนี้ ชื่อของใครจะถูกเสนอมาเป็นแคนดิเดต
แล้วสูตรของพักร่วมรัฐบาลเนี่ยจะเหมือนเดิมหรือจะเปลี่ยนแปลงไป
มันมีประเด็นใหม่มาอีกแล้วค่ะ คนนี้ใครคะ ยังไงฮะ
คุณชูวิทย์คุณชูวิทย์โอ้โหขนาดเฮียชูว่ายังไงเฮียชู
ขณะที่เขายังไม่รู้นะว่าสมการจะออกมาเป็นยังไงใช่ไหม
แต่คุณชุวิตวันนี้มาพร้อมเอกสารมาหาบอมอภิวัตร

ให้ดูนิดเดียวแล้วก็เอาเก็บมาบอกว่า

ถ้าเพื่อไทยสลัดก้าวไกลทิ้งไปเป็นฝ่ายค้านเมื่อไหร่

ทุกคนจะต้องได้เห็นเอกสารนี้

คุณเศรษฐาทวีสินก็ไม่ได้เหมือนกัน
จากเอกสารชุดนี้

คือตอนหาเสียงเลือกตั้งเนี่ย
ที่คุณชูวิทย์แกเดินสายไปเลยเนี่ย ใช่
นั่นคือไปไม่เอากัญชาเสรี
เอาภูมิใจไทย เอาแล้ว นี่รถเลี้ยวหักเลี้ยวกลับมา

คนก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นคุณชุวิตมันมีประเด็นอะไรยังไงกันเหรอมันมาอีท่าไหนใช่ไหม

ผมเชื่อว่าถ้าคุณพิธาเนี่ยจะไม่ได้เป็นนายก

เป็นนายกได้เพราะความสุจริตและความโปร่งใสในการทำธุรกิจเหมือนกัน
คนก็ถามว่าคุณชุวิตทำไมอะเกิดอะไรขึ้นเหรออืม
คุณชูวิทย์บอกว่าเหตุผลที่ทำแบบนี้เพราะเพื่อไทย
อันนี้กรณีที่ถ้านะถ้านะ ถ้าเพื่อไทยทิ้งก้าวไกล
แล้วไปจับมือกับพลังประชารัฐเนี่ย ครับ ผมไม่โอเคผมจะทำ
ผมจะผมจะเอาเอกสารนี้มาเปิดเผยแต่ถ้าเพื่อไทยจับมือกับก้าวไกล
ไม่ทิ้งกันและไปเป็นฝ่ายค้านผมจะไม่เปิดเอกสารฉบับนี้
นี่คือการตอบแทนนักการเมืองที่ตระบัดสัตว์ คุณชูวิทย์ก็บอกสองพรรคใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถ้าไปจับกับพลังประชารัฐและภูมิใจไทยใช่ไหม อ่าใช่
สองพรรคนี้ถ้าไปจับสองพรรคนี้แล้วทิ้งก้าวไกลผมไม่เอาเลย
ไม่เอาเด็ดขาดเอกสารฉบับนี้จะถูกเปิดเผยทันที
และคุณเศรษฐาทวีสินก็จะไม่ได้เป็นนายกในแง่ของคุณสมบัติเช่นเดียวกัน
ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะบอกว่านี่เป็นการตอบแทนนักการเมืองที่ตระบัดสัตย์
หมายความว่ายังไง คือคุณชูวิทย์บอกว่าผมอยากให้เพื่อไทยกับก้าวไกลจับมือกันเป็นฝ่ายค้าน
เพราะถ้าพักเสียงข้างน้อยจะจัดตั้งเป็นรัฐบาลมันอยู่ได้ไม่ถาวรอยู่แล้ว
แล้วก็จะมีเหตุการณ์นำไปสู่การเลือกตั้งใหม่อีกครั้ง
เพราะฉะนั้นเพื่อไทยต้องคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีว่าจะเดินไปทางไหน
ถ้าผมไม่ทำแบบนี้เนี่ยสิ่งที่ประชาชนได้ก็คือนายกที่ไม่โปร่งใส
เอกสารในมือของผมเนี่ยเป็นเอกสารราชการที่คนปกติเขาไม่ทำกัน
และเป็นรายละเอียดที่บริษัทในตลาดหลักทรัพย์ก็ทำไม่ได้
ถ้าพิธาถือหุ้นไอทีวี สี่หมื่นสองพัน หุ้นว่าผิดแล้ว
เอกสารฉบับนี้ผิดแบบล้านเปอร์เซ็นต์
แล้วถ้าเอกสารชุดนี้ผมเปิดมาเนี่ย ซึ่งเป็นเอกสารที่ชัดเจนขนาดร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ว่ามันผิดทุกอย่าง นะครับ
คุณเศรษฐาก็ไม่สามารถจะเป็นนายกได้เพราะความสุจริตความโปร่งใส ของคุณเศรษฐา
ซึ่งมาจากการทำมาค้าขาย ซึ่งณวันที่คุณเป็นนายทุนเป็นเจ้าสัวเนี่ยมันไม่ผิด
แต่วันที่คุณมาเป็นนายกเนี่ยคุณทำไม่ได้ ก็เพราะว่าพรรคเพื่อไทยทิ้งพรรคก้าวไกล
ถ้าเขายังจับมือกันไว้ ไม่เปิด
ถ้าเกิดคุณจะเป็นนายกของผม
คุณจะ ทำพฤติการแบบนี้ได้เหรอ
ทีนี้จะได้ไม่ได้เนี่ยปัญหามันอยู่ที่สังคม อยู่ที่สื่อสารมวลชน
ผมจะเปิดให้พวกคุณดูแล้วคุณเป็นคนตัดสินแล้วกันว่า
คุณได้นายกแบบนี้คุณเอาไหม ในมุมหนึ่งเนี่ยก็ก็ต้องบอกว่าคุณชูวิทย์ก็ยังไม่
เปิดเผยให้ดูนะเราก็ไม่รู้ว่ามัน คืออะไรมันอาจจะเป็นการกล่าวหาอีกฝั่งหนึ่งเขาหรือเปล่า ใช่ค่ะ คืออันนี้เราไม่รู้จริงๆเหมือนกันว่าเอกสารนั้นมันคืออะไรนะคะแต่ที่แน่ๆ คุณเศรษฐาออกมาพูดเรื่องนี้แล้วค่ะ พูดแบบแย้มๆด้วย บอกว่า กรณีที่คุณชูวิทย์ออกมาแฉข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องที่ดินน่ะ อ่า ว่ายังไง
พูดออกมาว่าเกี่ยวกับเรื่องที่ดิน เพราะคุณชุวิตเขาเหมือนกับเขาก็จะพูดพูดอยู่

กรณีนี้เนี่ยผมเคยทำธุรกิจมานานผมมั่นใจ
ว่าบริษัทเก่าที่ผมทำมาเนี่ย
มันทำมาได้ด้วยดีไม่ได้มีปัญหาอะไร

เขาบอกผิดล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคุณเศรษฐา

คือพอคนก้าวเข้ามาอยู่ที่สปอร์ตไลท์เนี่ย

ถูกเปิดเผยถูกแฉเป็นประเด็นอยู่เรื่อย

เหมือนที่คุณพิธาโดนเนี่ยคุณกังวลหรือเปล่าคุณเศรษฐา

ที่คุณจะต้องมายืนบนแท่นนั้นแทนคุณพิธาริมเจริญรัฐเนี่ย

เอ้าคุณเขาก็แฉกันมาตลอดหรือเปล่า

มันต้องระมัดระวังแล้วมันก็ต้องยอมรับ

แต่ยังไงผมก็มั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเอง

เขาก็บอกจะมีเรื่องแฉอะไรกันตลอดเวลานะครับ

ผมยังไม่ทราบเป็นเรื่องอะไรนะครับก็ปล่อยไปแล้วกัน
แต่ว่าคุณพิธากับ
คุณเศรษฐาก็จะต่างกันนิดหน่อยนะ
คุณพิทาเป็นสอสอใช่ค่ะ

ยกเนี่ยใช้คุณสมบัติเดียวกับผู้สมัครสอสอค่ะเพียงแต่ว่ากรณีถือครองหุ้น
ไอทีวีของคุณพิธาเนี่ยเขาถูกยื่นเรื่องร้องไปยังกรกต ตั้งแต่ตอนที่เป็นส
นั่นแหละในเรื่องของสมาชิกภาพ กกตก็มีการรับเรื่องต่อเนื่องสืบเนื่องมา
จนส่งเรื่องไปยังสารรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัย โดยกกตเนี่ยเคาะไปก่อนแล้วว่ามันขาดคุณสมบัติ ค่ะ
เขาบอกว่ามีเหตุควรให้เห็นตามที่ร้อง อ่า จากการถือครองหุ้นสื่อ
เพียงแต่ว่าเอกสารที่คุณชูวิทย์บอกผมจะแฉเนี่ยคุณชูวิทย์บอกผมคงไม่ได้ร้องหน่วยงานไหน
เป็นลักษณะการออกมาเปิดเผย ให้ประชาชนได้เห็น
ซึ่งถ้าเอาเข้าจริงเนี่ยมันต้องไปดูเนื้อในอะถ้าถึงเวลาที่คุณชูวิทย์เปิดเผยขึ้นมาว่า
เรื่องนี้มันคือเรื่องอะไรมันมันผิดแบบไหนอะไรยังไง
หรือมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับความเป็นนายก แคนดิเดตนายก ก็ หรือว่า คุณสมบัติ
อันนี้มันมันต้องให้ความเป็นธรรมกับทางฝั่งของคุณเศรษฐาด้วย
แล้วก็มันก็ต้องรอดูทางฝั่งคุณชูวิทย์เพราะคุณชูวิทย์เขาก็ยืนยันในข้อมูลของเขาว่า
ว่าเอกสารฉบับนี้ถ้าพิธาถือหุ้นสื่อยังผิดเนี่ย
เอกสารฉบับนี้ก็คือล้านเปอร์เซ็นต์ผิดแน่นอน
แต่ถ้าฟังจากคุณชูวิทย์ก็คือไม่อยากให้เพื่อไทยทิ้งก้าวไกล

ถ้าจะไม่ได้เป็นรัฐบาลก็ต้องเป็นฝ่ายค้านด้วยกันทั้งคู่
คือยังไงก็ต้องจับมือกันไปห้ามปล่อยมือกัน

ท่านผู้ชมครับมาดูมติของที่ประชุม